เพราะดีกว่าค่ะเมื่อวานนี้นะคะหนุ่มกันนภัทรเนี่ยเขามาที่บันเทิงไทยรัฐค่ะ
มาฝาก big surprise ในช่วงวาเลนไทยค่ะ
คือเขารวบรวมเพลงเก่ามาคุณผู้ชม
เป็นเพลงที่แฟนไทยรัฐทีวีต้องชอบแน่นอนค่ะ

กับโปรเจกต์เปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่าค่ะ
เหล่านั้นก็ได้แก่น้ำตาแสงใต้
ดาวดวงเดือนเสน่หาค่ะรวมทั้งหมดสิบหกเพลงค่ะ
นำมาขับร้องใหม่โดยสี่โปรดิวเซอร์ชื่อดัง
แล้วก็วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์จะเปิดขายเป็นแบบแผ่นเสียง
ไวนิวเนี่ยแหละค่ะ จริงคือแบบว่าแฟนๆยุคเก่าจะได้ซื้อกันไปนะคะ อุ้ยดีมาก เลย
ไหนหนุ่มกันมาแล้วค่ะให้โชว์ร้องสดสักเล็กน้อยไปฟังค่ะ
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
คำน้องเอ่ยล้ำคร่ำครวน
ถ้อยคำเหมือนจะชวน

สดจริงคุณผู้ชมน้ำตาแสงใต้คือเพราะมากค่ะ

หนุ่มการเปิดเผยนะคะว่าปีนี้ตั้งใจลุยทำงานเพลงมาจริงจังละ

ส่วนประเด็นเรื่องความรักเนี่ยพูดตรงไม่อยากจะพูดเยอะแล้วนะคะ

สั้นวันแห่งความรักที่เศร้าเพลงนั้นนะคะ

สุขสันต์วันแห่งความเหงาให้เราที่ต้องเดียวดาย
ก็มอบให้กับทุกคนที่ยังโสดอยู่เป็นเพื่อนกันครับ
ก็ นั่นแหละเรื่อยครับ ไม่ได้ไม่อยากพูดอะไรมาก
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคือปีนี้อยากเน้นทำเพลงครับ
ส่วนเรื่องของการแสดงเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งครับ